พาไปดูการสร้างอาชีพสร้างรายได้ของคุณครู
กับเด็กนักเรียนที่จังหวัดตรังนะคะ
เขานำเปลือกหอยที่เหลือใช้ที่มันเป็นเศษทิ้งไว้

เพิ่มมูลค่าแล้วก็นำไปขายได้รายได้อีกด้วยนะคะ
ไปกันที่โรงเรียนหาดปากเมงค่ะ
หมู่สี่ตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง

นำโดยนางสาวนัทธิริชาสิริพันธ์
คุณครูวิชาสังคมศึกษา
และนายนิพิษพลตรวจขุนทศ
คุณครูศิลปะชำนาญการพิเศษนะคะ
นำขยะเปลือกหอยชักตีนที่ทิ้งแล้ว

เปลือกหอยชักตีนที่ทิ้งแล้วจากร้านอาหารชายทะเลเนี่ยคุณ
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่าง

ช่อดอกไม้เปลือกหอยชักตีนใส่จากกัน

มีกรอบรูปมีกระจกเงามี

ใช่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม

เพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะ
สามารถนำไปขายสร้างรายได้ให้กับนักเรียน

เป็นอีกหนึ่งทางในการลดปริมาณขยะของชุมชนด้วย

เขาบอกว่านำเปลือกหอยที่ทิ้งแล้ว

ใช่ก็หลังจากนั้นก็นำมาล้างน้ำเปล่าอีกทีนึง

ก็คือเอาเปลือกหอยมาตากให้มันแห้งก่อน
แล้วก็มาพ่นสีรองพื้นเป็นสีขาวหรือว่าสีดำ
นี่คือเปลือกที่ยังเพิ่งล้างเสร็จ

ใช่แล้วมันมีความแข็งแรงด้วยนะคะ
พอนำไปตากเสร็จพ่นสีเสร็จ

หลังจากนั้นก็จะนำมาเพ้นแบบนี้ค่ะ
สีนะคะโดยสีที่นำมาเพ้นเปลือกหอย

คุณดูว่ามันมีความปรานีตสวยงามมาก
หรือว่าบางคนก็จะวาดลวดลาย
จินตนาการของเด็กขึ้นมา
ซึ่งในหนึ่งชั่วโมงจะทำได้ประมาณสิบชิ้น

สินค้าที่ได้รับความนิยมมากเลย

ราคาแบบเบนจรงเนี่ยนะแบบธรรมดา๓๕บาท
แบบประดับคริสตอลมีวิบวับแวบได้เนี่ยเก้าสิบเก้าบาท

ใครที่สนใจอยากจะอุดหนุน

โรงเรียนหาดปากเมงจังหวัดตรังหมายเลขโทรศัพท์

ให้น้องมีอาชีพมีรายได้ระหว่างเรียน

ดีกว่าไปเล่นเกมดูอินเตอร์เน็ตที่มันเกินเวลาน่ะ

หอยนี่ยังดูมีคุณค่า
แล้วจะมีใครไหมนะเห็นเศษใจของเราแบบนี้